จะเห็นว่ามีแต่ความสวยงามมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะที่ส่งต่อ
ไปถึงคุณแตงโมนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะจะบอกว่าตลอดระยะ
เดือนที่ผ่านมานี้นอกจากเรื่องราวของคุณแตงโมที่เราสนใจ
แล้วก็ให้ความเป็นห่วงแล้วนะคะ อีกหนึ่งคนค่ะที่ให้ความ
สนใจไม่แพ้กันเลยก็คือคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมนิดานั่น
เอง ในมุมที่หลากหลายมากขึ้นคุณผู้ชมค่ะ ได้รู้จักตัวตนเขามากขึ้น
และต้องบอกเลยนะว่าเพื่อนแล้วก็ผู้ใหญ่ในวงการเนี่ย
แตงโมเคารพรักก็ให้ความเอ็นดูกับคุณเบิร์ตเช่นเดียวกันค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเราได้เริ่มรู้จักชื่อของคุณเบิร์ต
ในฐานะแฟนหนุ่มของคุณแตงโมเนี่ยก็ช่วงประมาณเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ซึ่งคุณเบิร์ตเองก็รับหน้าที่เป็นคนคอยสอน
ไปถึงลูกสาวบุญธรรมของแตงโมด้วย
หลังจากนั้นค่ะแตงโมก็ได้เปิดใจหลายสื่อเลย
ว่าคุณเบิร์ตนี่แหละคือผู้ชายที่ดีสำหรับเธอ
เพราะว่าพาเธอนะให้ขึ้นมาจากหลุมของโรคซึมเศร้านั่นเองค่ะ
แล้วก็คอยดูแลเธออย่างดีตลอดมา
รวมไปถึงช่วงที่แตงโมนั้นไลฟ์ขายเสื้อผ้าด้วย
แล้วก็ไปเปิดร้านขายด้วยตัวเองนะคะ
จะเห็นว่าคุณเบิร์ตเนี่ยก็ไปด้วยทุกครั้ง
จากงานนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะที่ได้เห็นทางหน้าจอทีวี
สื่อมวลชนเองก็ได้รู้จักคุณเบิร์ตมากขึ้น
จากการที่ไปช่วยคุณแตงโมขายของนี่แหละค่ะ
ซึ่งหลังจากที่แตงโมเสียชีวิตนะคะ

เพราะว่าคุณเบิร์ตนั้นทำหน้าที่แฟนได้อย่างเต็มความสามารถจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เจ้าหน้าที่นั้นกู้ภัยค่ะลงพื้นที่ค้นหาคุณเบิร์ตเนี่ยจะคอยอยู่ที่ริมฝั่งค่ะ

ท่ามกลางความโศกเศร้านะคะกับการสูญเสียครั้งนี้ด้านเพื่อนพ้องคนสนิทค่ะรวมถึง
ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงที่แตงโมเคารพรักเนี่ยต่างก็หยิบยื่นน้ำใจนะคะ
รวมถึงค่ะก็ให้กำลังใจดีๆนะคะไปถึงคุณเบิร์ตอย่างล้นหลามค่ะ
ผู้ใหญ่ในวงการก็มีทั้งคุณอ้ำพัชราภา คุณเอสุภชัยค่ะ พิงกี้สาวิกาค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงเพื่อนของแตงโมอีกหลายต่อหลายคนเลย
ก็เพิ่มสูงขึ้นทะลุหนึ่งล้านผู้ติดตามไปเลยค่ะ
และในทุกภาพที่คุณเบิร์ตนั้นได้โพสต์คู่กับคุณแตงโมค่ะ
ก็จะมีคอมเมนต์มาส่งกำลังใจให้มากมายเลยค่ะ
แล้วก็หากพูดถึงคุณเบิร์ตนะคะก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณเบิร์ตเปิดร้านเสื้อค่ะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง
ตัดสินใจค่ะทำเสื้อคอลเลคชันพิเศษออกมา
คุณเบิร์ตบอกว่าเป็นลายที่แตงโมนั้นช่วยออกแบบ

แล้วก็ในทันทีที่เปิดให้สั่งจองนะ
ยอดขายโซเอาในเวลาไม่นานจริง

ซึ่งพี่เปิ้ลเนี่ยรู้จักคุณเบิร์ตมาเป็นเวลาสิบ ปีคุณผู้ ชม เขาบอกแบ มบี้ค่ะ

ภายในเวลาไม่เพียงแค่แบบสามนาทีเท่านั้น

ทุกคนยังคงให้การสนับสนุนคุณเบิร์ตตลอดมา
ไม่ว่าคุณเบิร์ตจะทำอะไรก็ตาม
นอกจากนี้ค่ะสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ว่าเบิร์ตและแตงโมเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์มากๆเลยค่ะ
โดยเฉพาะนะคะแมวที่เลี้ยงไว้นะคะ
ด้วยกันทั้งหมดมีอยู่สี่ตัวด้วยกัน
เดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะค่อยบอกกันไป
ชื่อว่าบ๊อบค่ะชื่อว่าแบมบี้
ชื่อว่าปู่เตอร์ค่ะแล้วก็น้องบ๊วยค่ะ
น้องบ๊วยเนี่ยเป็นแมวที่คุณเบิร์ตเนี่ยรักมากเลย
เหตุผลที่รักมากค่ะเพราะว่าคุณเบิร์ตนั้นบอกว่า
บ๊วยเนี่ยนิสัยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าขี้อ้อนจริง

อันนั้นก็เราได้รวบรวมภาพความประทับใจนะคะ
แล้วก็เรื่องราวของคุณเบิร์ตตลอดสามเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ที่เราได้รู้จักผู้ชายที่ชื่อเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมนะคะ
เชื่อว่าหลายคนค่ะเห็นว่าคุณเบิร์ตนั้น
ทำหน้าที่ของแฟนคนหนึ่งของลูกผู้ชายคนหนึ่ง

ในวันที่คุณแตงโมนั้นจากไปนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

กำลังใจที่ส่งให้คุณเบิร์ตตั้งแต่คุณแตงโมเสียชีวิตมาจนถึงวันนี้
มันมากมายมันล้นหลามอย่างที่เรือนขวัญได้บอกไปจริงนะคะ
ใช่ค่ะยิ่งเห็นแบบนี้ก็ยิ่งได้เห็นนะคะ
ว่ามีแต่คนรักแล้วก็ให้การสนับสนุน
แล้วก็เป็นกำลังใจกับทั้งสองท่านนั่นเองนะคะ